ไปดูเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำคุณผู้ชมคะตำรวจควบคุมตัววัยรุ่นสามคน
อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปียังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ
คนนี้ไปก่อเหตุฟันเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีค่ะ บาดเจ็บสาหัส อืม
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่น่ากลัวกับการที่เขาไม่สะทกสถานกับสิ่งที่เขาทำ
เพราะว่าตอนที่ถามว่าทำไมทำแบบนี้ไม่กลัวอะไรเหรอไม่กลัวญาติคนอื่นเขาเสียหายหรือเสียใจเหรอ
เขาบอกนี่มันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นฮอร์โมนวัยรุ่น เฮ้ย
คำตอบน่าตกใจกว่าสิ่งที่เขาทำอีกนะคะ โอ้โห
เด็กชายทองพันวาทองทัพพันธ์เป็นผู้เสียหายนะคะเป็นลูกชายปลัดอำเภอในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นไล่ชกต่อยเอามีดฟันเอวกลางตลาดนัดค่ะที่เทศบาลพนมรุ้ง ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ก็บาดเจ็บจนต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติคนก็ตกอกตกใจ
เพราะว่าพ่อคงแม่ค้าก็กำลังขายของกันอยู่ในงานแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
แม่ของผู้บาดเจ็บคุณวันนาบอกว่าลูกชายกับเพื่อนไปกันสองคนค่ะไปตลาดซื้อกับข้าวให้ยาย
แล้วจู่กลุ่มวัยรุ่นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเข้ามาทำร้ายค่ะ
บอกลูกชายเนี่ยยกมือไหว้นะแต่อีกฝ่ายก็ไม่สนใจเอามีดฟันจนได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่เข็มขัดของลูกของลูกเนี่ยรองรับคมมีดเอาไว้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเข้าเอวพอดีเลย ครับ
พื่อนอีกคนหนึ่ง เท่าที่น้องบอกก็น้องก็บอกว่า น้องซื้อไก่เสร็จน้องก็เอามาไว้ที่รถ ก่อนแล้วก็เดินไปอีกรอบอะค่ะถึงเจอ แล้วน้องเห็นน้องน้องก็วิ่งหนีก็วิ่งไม่หนีไม่ พ้นนะคะ แล้ว รู้ไหมมีมีเรื่องอะไรกับกลุ่มที่ก่อเหตุไม่มีน้อง
ยังไม่รู้จักเขาเลยว่าเขาเป็นใคร แล้วที่น้องบอกว่ายกมือขอโทษครับอะไรอย่างนั้นเป็น ยกมือไหว้ก็เหมือน น้องบอกว่าวิ่งไปเสร็จอะ

ก็คือผลจากกลุ่มเนี่ยค่ะ

เขาก็เลยฟันแล้วก็ไปก็วิ่งไปเลย

ตำรวจควบคุมตัว วัยรุ่นสามคนนะคะ
เพราะว่าสามคนนี้ยังเป็นเยาวชนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปี

ทั้งสามคนให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงค่ะ

แล้วคิดว่าเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับคู่อริ
ก็เลยกลับไปบ้านเอาอาวุธมาทำร้ายทันทีค่ะ
ก็ยอมรับไม่ได้สังเกตให้ถี่ถ้วน
เห็นว่าคนเจ็บเป็นคนบ้านเดียวกันกับคู่อริ
ก็ลงมือทำทันทีเพื่อระบายความแค้น
คุณผู้ชมดูอาวุธดูอาวุธโอ้โหนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าเขาบอกเขาแค้นที่เคยถูกไล่ยิงมาครั้งหนึ่ง
แล้วก็ถูกถามต่อผู้สื่อข่าวถามต่อ

ไม่กลัวญาติคนเจ็บเขาเสียใจเหรอ

หลังจากนี้จะปรับตัวเองใหม่
ไปฟังกันหน่อยค่ะ เพื่อนผมน่าจะฟันผิดนะครับ น่าจะฟันผิดมั้งครับ เดี๋ยวนะยังไงนะคะ ผู้ปกครองเขาไหม เราก็ขอโทษแทนเพื่อนด้วยครับที่ไปทำอะไรไม่ดีใส่ลูกหลาน
ชั่ววูบแต่ผมก็ขอโทษแทนนะครับ ไม่คิดเลยว่าถ้าทำเขาเจ็บต้องมีโทษนะอะไรอย่างเงี้ยคิดไหม ไม่คิดครับเป็นอารมณ์ชั่ววูบครับพี่ วัยรุ่นฮอร์โมนวัยรุ่นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่ทุกคน

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บหมอให้รอดูอาการอีก สองสาม วัน

ก็ให้กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านค่ะ